กลับมาช่วงนี้นะครับเราไปตามความคืบหน้าคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ นายกสมาคมกู้ภัยในพื้นที่นะฮะ
คือนายกสมาคมปิยมิตรแม่สายร่วมใจนี่ฮะถูกยิงเสียชีวิตอยู่
ตรงนี้เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับอยู่ที่หลังบ้านนะครับต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียเลยนะฮะ
ผู้ตายชื่อนายสังวุฒิคำมงคลอายุหกสิบปีนะครับนี่เป็นห้องครัวหลังบ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านสรรถนนใต้ตะบนศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ในท้องที่ของสพเกาะช้างนะครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
นายสังวุฒิคำมงคลอายุหกสิบปีนายกหน่วยกู้ภัยสมาคมปิยมิตรแม่สายร่วมใจ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ข้างโต๊ะกินข้าว
สภาพศพถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าต้นคอซ้ายทะลุหูด้านขวานะครับ
หูด้านขวานี่ขาดเลยนะฮะแล้วมีหัวกระสุนปืนลูกซองเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสังวุฒินั่งกินข้าวอยู่กับภรรยา
คือนางแสงล่าอายุห้าสิบแปดปีอยู่ที่โต๊ะในห้องครัวหลังบ้าน
นายสังวุฒิเนี่ยนั่งหันหลังให้กับหน้าต่างบ้านนะฮะ
หลังจากที่นางแสงล่ากินข้าวเสร็จกำลังจะเดินไปล้างมือ
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด พอหันกลับมามองเนี่ย
ก็เห็นนายสังวุฒิสามีล้มลงนอนจมกองเลือดอยู่ข้างโต๊ะกินข้าว
ภรรยาบอกว่าทีแรกเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะถูกยิงไปด้วยแล้ว
เพราะว่ารู้สึกแสบที่บริเวณต้นคอก็รีบวิ่งไปเรียกลูกชายในห้องนอนให้ออกมาช่วยพ่อ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ทันแล้วนายสังวุฒิเสียชีวิตไปแล้ว
ครอบครัวและญาติยังไม่รู้ปมเหตุเลยนะฮะ
ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะผู้ตายไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้กับครอบครัวฟัง
หลังจากเกษียณจากการทำงานอศเนี่ยก็มาทำสวนอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ไปช่วยงานสมาคมปียมิตรแม่สายร่วมใจเท่านั้น

แล้วยิงเข้ามาตรงเนี้ยนะฮะจุดที่เป็นห้องครัวของบ้านพอดี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับ
คาดว่าคนร้ายน่าจะซุ่มอยู่ที่ต้นไม้ข้างบ้าน แถวเนี้ยฮะ
แล้วก็ยืนอยู่ห่างจากหน้าต่างบ้านที่เป็นจุดห้องครัวเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร
นายสังวุฒิเนี่ยเขานั่งกินข้าวแล้วนั่งหันหลังให้หน้าต่างพอดี
จังหวะที่นางแสงล่าภรรยาลุกจากโต๊ะกินข้าวจะไปล้างมือเนี่ย
อยู่ห่างจากโต๊ะกินข้าวสักสี่เมตรนะฮะจุดล้างมือเนี่ย
คนร้ายคงใช้ปืนเนี่ยยิงเข้ามานะ
กระสุนก็เข้าไปที่แถวต้นคอซ้ายทะลุหูด้านขวาจนหูขาดนะฮะ
เสียชีวิตคาที่ ชาวบ้านในพื้นที่ให้เบาะแสกับตำรวจนะครับ
บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้มีผู้ชายสองคนนำกรงนกมาล่อนกอยู่ที่ต้นไม้ใกล้หน้าต่างบ้าน
จุดที่นายสังวุฒิเนี่ยถูกยิง นี่นะฮะตอนเช้าเนี่ยเอามาวางเอาไว้
บอกว่ามาต่อนกมาล่อนก หลังเกิดเหตุ ปรากฏว่าไอ้กรงนกเนี้ยมันหายไป
ก็เลยสันนิษฐานว่าคนร้ายเนี่ยมาดูลาดเหลาล่วงหน้าด้วยการทำทีมาต่อนกหรือเปล่า
เอานกใส่กรงมาวางไว้กะว่าเดี๋ยวนกตัวอื่นจะมาเนี่ยฮะ

พนักงานสอบสวนสพเกาะช้างเชิญภรรยาผู้ตาย

ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า

มีความขัดแย้งกับใครยังไงหรือไม่
เบื้องต้นทราบว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบกันยายนปีหกหนึ่งนะฮะ
ปีหกหนึ่งนะครับยี่สิบกันยายน
นายสังวุฒิเคยถูกคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์ตามประกบ แล้วยิงใส่รถกระบะมาแล้วสามนัดตอนนั้นขับรถไปตามถนนแม่สายเชียงแสนในพื้นที่แม่สายนะครับ
แต่ครั้งนั้นรอดชีวิตมาได้ แล้วก็มีล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้นี่แหละ
คราวนี้ถูกซุ่มยิงนะครับเสียชีวิตนะครับ
สันนิษฐานว่าปมสังหารอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเป็นนายหน้าค้าที่ดิน
ที่นายสังวุฒิก็ทำอยู่ด้วยก็ได้
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพบ้านที่เกิดเหตุกันอีกสักรอบหนึ่ง
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะลักษณะแบบนี้คือมันไม่ได้มีกำแพง
หรือว่ารั้วรอบขอบชิดอะไรอะคุณภาคภูมิ ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือพอหลังเกิดเรื่องเจ้าหน้าที่ก็เอาเชือกมากั้นเอาไว้นะคะ
ทีนี้จากการสำรวจดูรอบบ้าน
เจ้าหน้าที่เขาเลยมองว่าคือมันเป็นไปได้หมดเลยว่าคนร้ายจะมาทิศทางไหนอะค่ะคือ มาได้รอบบ้านเลยเพราะเป็นบ้านเปิดโล่งแบบนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุมาจากทิศทางไหนอย่างไรอะนะคะ ศพของนายสังวุฒิญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสันถนนใต อืม
ทีมข่าวก็ได้คุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายอนุวัฒน์คำมงคลอายุยี่สิบ
เขาก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเขานอนอยู่ในห้องนอน
ได้ยินเสียงปืนก็รีบออกมาดู
เห็นว่าพ่อโดนยิงไปแล้วอะค่ะ
ทั้งช่วงก่อนและหลังเกิดเหตุ
ไม่ได้ยินเสียงคนก่อเหตุเลย
ว่าคนก่อเหตุต้องมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
แล้วเชื่อว่าต้องวางแผนกันเอาไว้ล่วงหน้าด้วย

ก็ให้ระวังตัวกันเฉยครับ

อ่า

ก็เห็นแต่แกช่วยเหลือคนอื่น

คืออาชีพหลักที่บ้านก็คือทำสวนทำนาอยู่แล้ว อ่าฮะหลังหลังจากที่แกเกษียณมาเนี่ย ครับ

ไม่มีแน่นอนที่จะไปเกี่ยวข้องกับ อะไรเทาๆแบบนั้น ครับไม่มีครับ ส่วน

ยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางแสงล่าอายุห้าสิบแปดปี
ว่าไม่รู้จริงว่าปมเหตุที่สามีถูกลอบสังหารเกิดจากอะไร
แต่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจมืดที่ตำรวจสงสัย

สามีไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
สำหรับบ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นบ้านที่ไม่มีกำแพงอะ

มันก็ไม่ยากที่คนร้ายจะมาลอบยิงอะค่ะ
แก้มจะเป็นคด กาติดิน อืม มี ครับ พอเข้าบ้าน ก็เงียบ มีเหลือติดินเจ้ามีแต่อันน่ะ อันนี้มาขายเหรอ มี อืมอืม
คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจอะไรเงี้ยแม่
มีธุรกิจอันเจ้าเขาก็รวยแล้วค่ะ
มีตัวนึง รถเครื่องอย่างนี้ยังเข้าไปแน่นอยู่นี่

เอ๊ะหรือว่าของพี่แกเป็นอสเนี่ย

คัด ไปไปคัดสัก
ทำธุรกิจที่ไหนดูแลเรา อันนี้

จำหูเรื่องอันนี้จำหูเรื่อง
เพราะว่าเจ้าแก้มจะอู้เรื่องส่วนตัว
อืมถามแกถึงจะบอก
จะมีอย่างเนี่ย มีอย่าง
โพสต์ล่าสุดก็คือช่วงเช้า
เป็นการเชิญชวนให้ไปเที่ยวแม่สาย
แต่พอทีมข่าวของเราลองตรวจสอบย้อนหลังไปดู
นะคะในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้โพสต์ข้อความอะไร

หรือว่าไปมีปัญหาอะไรกับใครเลย
เพจเฟซบุ๊คของสมาคมที่ทางผู้เสียชีวิตเคยร่วมงานด้วย
ก็ได้มีการโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปด้วยค่ะ
คือทาง กู้ภัยสมาคมปิยมิตรแม่สายร่วมใจ
ที่ผู้ตายเขาทำงานอยู่ด้วยเป็นอาสาอยู่ที่นี่นะฮะ
เราได้คุยกับนายอัครเดชศรีคำอายุสี่สิบสามนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของทางกู้ภัยสมาคมปิยมิตรแม่สายร่วมใจ
บอกว่าหลังจากเกษียณไปแล้วแต่ผู้ตายยังเข้าออกสมาคมกู้ภัยตามปกตินะครับ
เพราะว่ายังมีเป้าหมายมีภารกิจที่ยังต้องช่วยเหลือคน
แล้วก็สอนเรื่องของจิตอาสาในฝั่งเมียนมาด้วย
ขอยืนยันว่าผู้ตายเป็นคนดีไม่เคยขัดแย้งกับใคร
ไม่มีเรื่องบาดหมางกับคนในสมาคมด้วย
หลังจากเกิดเหตุทุกคนยังตกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็หวังว่าตำรวจจะคลี่คลายคดีนี้ได้โดยเร็ว
กว่าเพราะเขาเป็นด้านสาธารณกุศลเองครับ บ้านหลังนี้โจรต้องไปช่วยเหลืออย่างที่ประมาณนี้ อ่า ก็เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนั้นเนอะเป็นนี้ธุรกิจมืดมันมีหรอก
ทุกวันนี้ก็อยู่กันสเปล่านะครับอยู่กันพื้นแบบพอเพียงกันเนี่ยครับ

คดีนี้ตำรวจกำลังแกะรอยคนร้ายอยู่นะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาจากไหนอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ ค่ะ